ซึ่งเกมนัดเปิดสนามของทีมชาติไทยนั้นก็สามารถเอาชนะอังกฤษได้ครับ
เกมคู่ที่สองนะครับ ที่ไทยรัฐถ่ายทอดสดผ่านทางหน้าจอ ทีมไทยครับ

เจอกับอังกฤษอันดับที่ห้าสิบสองของโลกนะครับ
เตรียมความพร้อมก่อนแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
จบจากรายการนี้ก็มีเวลาไม่มาก

แต่ว่าครึ่งหลังเริ่มมานะครับนาทียี่สิบสองครับ
รุษหวังสมแอลนั้นทำประตูให้ไทยนำหนึ่งศูนย์
จากนั้น สองศูนย์ ครับจากจังหวะนี้นาที ยี่สิบเก้า
เจษฎาชูเดชครับ ยิงมุมแคบ
จากนั้นอังกฤษก็พยายามตั้งเกมนะครับ
แล้วพอเล่นพาวเพย์นั้นก็โดนไทยครับ
ยิงสวนพาวเพ นาที สามสิบหก โดยอภิวัตรแจ่มเจริญ
ห่าง สามศูนย์ แล้วก็ก่อนเวลา สอง นาทีครับ
รณชัยจูงสุกตัดบอลแล้วก็ยิงสวนเข้าไปอีกหนึ่งลูก
ไทยชนะ สี่ศูนย์ ครับเก็บสามแต้มแรกสำเร็จ
เป็นนักเตะเลือดใหม่นะครับในชุดนี้ของทีมชาติไทย

ในชุดสีน้ำเงินครับอันดับยี่สิบเจ็ดของโลก
อดีตรองแชมป์เอเชียสี่สมัยแล้วก็ล่าสุดได้ที่สามของเอเชียนะครับ
เอาชนะมาเลเซียแบบท่วมท้น ห้าศูนย์ ครับ
ได้ประตูจากทางอาตูยูนูซอฟ
กัปตันทีมเหมาคนเดียวสองลูกนาทีที่แปดแล้วก็สามสิบเอ็ด
อีกสามลูกครับมาจากดินมูรอส
ชับคาตอฟนะครับนาทีที่สิบแล้วก็
ฮุสนิดดินนิโชคอฟนะครับนาทีสิบ
แล้วก็ดาฟรอนโชริเชฟยิงสวนจากจังหวะที่มาเลเซีย

จบนัดแรกครับอุสเบย์มีสามแต้มเท่ากับไทย
แต่ว่าประตูได้เสียดีกว่าอุสเบย์ก็นำเป็นที่หนึ่งนะครับ
ส่วนอีกสองทีมไม่มีคะแนนอังกฤษรั้งที่สามตามด้วยมาเลเซียครับ
วันพรุ่งนี้นัดที่สองนะครับของการแข่งขัน
คู่แรกครับบ่ายโมงสี่สิบห้าอุสเบกิสถานพบกับอังกฤษนะครับ
คู่นี้ถ่ายทอดทางยูทูปของไทยรัฐแล้วก็

เข้าสัญญาณทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง๓๒นะครับ
ไทยเจอกับทางมาเลเซียแล้วก็เริ่มแข่งขันเวลาสี่โมงสิบห้านาทีครับ